สนามเลือกตั้ง ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน จากเดิมมีสสหนึ่งร้อยสิบหกคน
เลือกตั้งครั้งหน้าเก้าอี้สอสอเพิ่มขึ้นอีกสิบหกที่นั่งรวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองที่นั่ง
ถามว่าตัวเลขสอสอที่มีและตัวเลขสอสอที่เพิ่มขึ้นจะเป็นโอกาสของพรรคใด
คำตอบก็คือถ้ามองตามปกติถือเป็นโอกาสของทุกพัก
แน่นอนทุกพักจ้องตาเป็นมันหวังโกยสอสอในภาคนี้ให้ได้มากที่สุด
เพราะมีเก้าอี้สอสอหนึ่งในสามของประเทศเลยทีเดียว
สนามเลือกตั้งที่ผ่านมา ยี่สิบ ปี พรรคไหนชนะภาคอีสาน พรรคนั้นชนะการเลือกตั้ง
และมักได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พักเพื่อไทยจะกำชัยในภาคอีสาน

เพราะอีกฝั่งมีเสียงสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ เสียงสนับสนุน
ครั้งนี้พอทุกสำนักชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า
เพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ในภาคอีสาน
เพียงแต่จะเป็นระดับซึนามิเหมือนที่เคยเกิดขึ้น
มื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่เท่านั้น
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์จะอุ้มท้องเดินสาย
หาเสียงในภาคอีสานอย่างหนัก
ที่พี่น้องออกจากปัญหานี้ไม่ได้ มีหนี้มีสินท่วมท้นเต็มไปหมด พี่น้องเบื่อกันหรือยังคะแปดปีที่ผ่านมาเบื่อหรือยังคะ อยากเป็นคนรวยบ้างหรือยังคะ ยังอยากมีหนี้มีสินอยู่ไหม
ทำไมเราต้องหาเสียงแบบแลนด์สไลด์
เราไม่ได้อยากให้พี่น้องเลือกตั้ง
เพื่อ เงิน ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อย หนึ่งพัน ที่เราได้เราเก็บไว้นะคะ

แต่เราเลือกตั้งเพื่ออนาคตของเราและลูกหลานค่ะ
เราเลือกตั้งเพื่อให้อนา

มีทางออกเห็นแสงสว่าง ไม่มีหนี้มีสินเหมือนทุกวันนี้ค่ะ

พรรคเพื่อไทยสามารถชนะแบบยกทีมได้ใน สิบ จังหวัด
มีบางจังหวัดถูกพักอื่นเบียดแทรกเข้ามาได้คนสองคน
เช่นขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ และสุรินทร์
ส่วนโคราชและอุบลราชธานี
เป็นพื้นที่ที่ยังไม่สามารถเอาชนะได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เพราะโคราชเป็นสนามต่อสู้ที่หลายพัก
พร้อมจัดสรรพกำลังห้ามหันกันอย่างเต็มที่

ขณะที่บุรีรำได้กลายเป็นเมืองหลวงของพรรคภูมิใจไทย

เป็นแม่ทัพใหญ่อยู่เบื้องหลังไปแล้ว
แต่ในภาพรวมต้องบอกว่าพักเพื่อไทยยังยืนหนึ่ง

เพียงแต่จะชนะยกทีมได้กี่จังหวัด
และจังหวัดไหนบ้างที่จะถูกเจาะยาง

คู่ต่อสู้สำคัญก็คือพรรคภูมิใจไทย
ที่ประกาศตอกเสาเข็มเพิ่มขึ้นอีกหลายจังหวัด
ทั้งอีสานใต้ศรีสะเกดและสุรินทร์
อีสานเหนือ เช่นเลย หนองคาย อำนาจเจริญ และนครพนม
ขณะที่พักอื่นไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ
พรรคพลังประชารัฐ ไทยสร้างไทยและชาติพัฒนากล้า
น่าจะหืดจับเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา

จะพยายามปลุกกระแสลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกของคนอีสานก็ตาม

แม้จะมีฐานเสียงในหมู่คนรุ่นใหม่และปัญญาชน

โดนใจคนหลายกลุ่มในเขตเมือง
แต่จะเอาชนะระบบสอสอเขตในภาคนี้ได้

อย่างที่บอกไปแล้วว่าพักไหนชนะที่ภาคอีสาน

จึงเป็นสนามชี้ขาดสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน